ใช่ค่ะไปกินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพแบบพวกผักกันหน่อยละกันนะ
หลายคนรักสุขภาพแล้วก็อยากจะหาซื้อผักปลอดสารพิษ
คราวนี้แนะนำให้ไปงานนี้เลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นกาดนัดสุขภาพนะคะเป็นกาดนัดชุมชนเกษตรปลอดสารค่ะ
นี่เลยผักหลากหลายนานาชนิดมากันหมดสวน
พ่อค้าแม่ค้าก็เอาผักมามากมายเลยนะคะ
อยู่ที่กาดนัดชุมชนเกษตรปลอดสารที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีชาวเชียงใหม่เองมีนักท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งซื้อผักผลไม้กันมากมายเลยทีเดียว
ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าปลอดสารเคมี
มากกว่า สิบห้า บูธซึ่งทุกร้านเนี่ยค่ะเป็นร้านที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดเราด้วยนะคะ
รวมไปถึงยังมาเข้าร่วมในโครงการกาดชุมชนเชียงใหม่อาหารปลอดภัย
เพราะฉะนั้นการันตีเลยว่าประชาชนที่ไปซื้อของจะได้อาหารปลอดภัยไร้สารเคมีอย่างแน่นอนนะคะ
ดูเป็นเพลินอยากจะได้อะไรอยากจะกินอะไรนี่ทับทิมนะ ผักผลไม้ เออ สด โอ้ ทับทิม แอปเปิ้ล มีลูกพลับด้วยแอบเห็นด้านข้าง
ที่สำคัญที่ปลอดสารพิษองุ่นนี่ไข่เป็ดไข่เค็ม
แต่ละอย่างเขาบอกเลยว่าเป็นปลอดสารพิษใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณภาพนะคะเป็นออร์แกนิคทั้งนั้นเลยใครจะ
บอกนะว่าเปิดเฉพาะวันอังคารค่ะ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
แล้วก็เฉพาะวันที่หกถึงยี่สิบเก้า
มิถุนายนถึง๒๙สิงหาคม
มีเวลาอยู่หลายเดือนอยู่นะคะลองไปช้อปปิ้งดู
ได้ผักผลไม้อาหารปลอดสารพิษแบบนี้

โอ้โหดีต่อสุขภาพดีต่อใจ
เพราะฉะนั้นเปิดมาดูไทยรัฐทีวีในช่วงของรายการตลอดข่าว